เรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านมันกลายมาเป็นปัญหา
พอจะเล่าข่าวนี้นึกถึงกรณีคุณป้าทุบรถ
ที่บอกทุบรถสะเทือนถึงดวงดาวจำได้ใช่ไหม
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากเจ้าของบ้านเขาไม่พอใจค่ะ
ที่ลูกค้าร้านก๋วยจั๊บไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขา
ทีนี้ก็เลยมาโวยวายที่ร้านก๋วยจั๊บเลย

น้องสาวเจ้าของร้านก๋วยจั๊บโดนตบนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
แกบอกว่าหรอหรอ
ขอบคุณครับ
จะมาจอดทำไมไม่บอกลูกค้านี่ฉันไม่ใช่เจ้า
ทำไม
ทำไม
พี่
โหคุณผู้ชมดูสิมันชุลมุนวุ่นวายนะ
เราได้เห็นทั้งมุมกล้องวงจรปิดแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ
เนี่ยแล้วลูกค้าเนี่ยนะนั่งเส้นก๋วยจับคาปากเลยคืองง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทะเลาะต้องตบตีกัน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้ค่ะ
เป็นร้านก๋วยจับยวนอยู่ที่ตลาดรามอินทาที่กมส.
ใครที่ไปที่ตลาดรามอินทรากมสองจะรู้ดีเลยว่ามันไม่มีที่จอดรถ
แล้วตอนที่ไปถึงเนี่ยนะคะเราไปเจอกับป้าอ้วน
อ้วนเนี่ยเป็นลูกจ้างในร้านนี้นี่แหละ
ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อวันซืนน่ะ
สักประมาณสองทุ่มครึ่ง บ้านที่เขามีเรื่องเนี่ย
คือเจ้าของบ้านเขามากันพ่อแม่ลูกมาว่าที่ร้านก๋วยจั๊บ
บอกว่าเนี่ยมีลูกค้าไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขา
แล้วทีนี้ค่ะคนที่เป็นพ่อที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะ
ก็กระชากคอเสื้อน้องสาวเจ้าของร้านหลังจากนั้นก็ชี้หน้าด่ากันค่ะ
แล้วเมียเจ้าของบ้านก็มาตบน้องสาวเจ้าของร้านจนปากแตก
มีแผลที่คอด้วยลูกค้าพยายามจะช่วยห้ามก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ลูกศรสีแดงนี่คือฝั่งเจ้าของบ้านนะสีน้ำเงินคือลูกค้า
ส่วนสีเหลืองคือเจ้าของร้านแล้วเนี่ยก็กลายเป็นทะเลาะตบตีกัน
สาเหตุเนี่ยมันมาจากรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งไปจอดอยู่ใกล้หน้าบ้าน ของเจ้าของบ้าน
แล้วที่ผ่านมาเขามีปัญหาเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านมาตลอด
มีปากเสียงกันมาตลอดทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามจะไปสอบถามทางเจ้าของบ้าน
สอบถามทั้งเมียแล้วก็ลูกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงขั้นต้องทะเลาะตบตีกันปรากฏว่าทางฝั่งเจ้าของบ้านปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลนะคะ
ส่วนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ยอมรับเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้าน
มันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อเมื่อกี้เราทำกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมดู
เห็นว่าร้านก๋วยจั๊บกับเจ้าของบ้านนี้คือเขาอยู่ใกล้กันมาก
แล้วมันมีปัญหาที่ยืดเยื้อกันมานานแล้วค่ะเพราะว่าตลาดตรงนี้มันไม่มีที่จอดรถ
ก็ที่ผ่านมามีการเอากลวยมาวางบ้างติดป้ายเตือนบ้างเดินไปบอกบ้าง
ถ้าเกิดว่าจอดกีดขวาง แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดระเบียบเรื่องที่จอดรถ
เรื่องการจราจรเพื่อแก้ไขปัญหานี้หน่อย
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่อยากให้ มีเหตุการณ์มาทะเลาะกันแบบ นี้อีกนะ คะอุ้ย ตกเลย ไหมครับ